ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างคุณผู้ชม ฮะ จากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเนี่ย ค่ะ อ่า
คนก็ตั้งประเด็นเรื่องการครอบครองอาวุธปืน กับยาเสพติด ใช่
ฟังวิสัยทัศน์หน่อยไหมของคอรมอ ของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้ง อืม
รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรียุติธรรมผบตร.
และคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม
ท่านกล่าวภายหลังหารือแก้ไขปัญหาเรื่องอาวุธปืนและยาเสพติด
เอาส่วนยาเสพติดก่อนท่านนายกบอกต้องเน้นควบคุมการนำเข้าการส่งออก
สารเคมีตั้งต้นที่นำไปใช้ผลิตยาเสพติดครับก็คือโซเดียมไซยาไนท์
พร้อมเร่งติดตามสืบสวนขยายผลทำลายเครือข่ายนักค้ายาและยึดอายัดทรัพย์สินครับ
อันนี้เรื่องของยาเสพติดนะส่วนของผู้เสพล่ะต้องทำยังไง
ท่านนายกบอกต้องไปทบทวนเลยนะกรณีผู้เสพเป็นผู้ป่วย
โดยเฉพาะคุณผู้ชมเรื่องประเด็นปริมาณการครอบครอง
คือก่อนหน้านี้กฎหมายกำหนดว่าถ้ามียาบ้าในครอบครองมากกว่า สิบห้า เม็ดขึ้นไป
ถือว่ามีไว้เพื่อจำหน่ายและต้องเอาไปพิสูจน์ว่าสารในตัวยานั้น
มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมหรือไม่ แต่ในอนาคตครับ ค่ะ
มีการทบทวนกฎหมายคือจากสิบห้าเมตรเนี่ยลดลงแล้ว ค่ะ
คือแค่ห้าเม็ดก็ถือว่าเป็นผู้ค้ายาแล้ว เออลดปริมาณนะ เออ
ส่วนมาตรการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาครับจะต้องเร่งหาผู้ติดยาในพื้นที่ให้ได้ว่า
ในพื้นที่นี้ มีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่จะได้ตรวจสอบคัดกรองได้อย่างตรงจุด
จะได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูต่อไปอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์
ส่วนรัฐมนตรียุติธรรมครับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
คือมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไงคุณผู้ชมว่า
ณตอนนี้ขนาดในเรือนจำนะยังมีคนค้ายาเสพติดเลย
ท่านสมศักดิ์บอกว่า ไม่เห็นมีใครแจ้งให้ทราบสักคนนะเรื่องนี้

แล้วใครจะแจ้งนะ ใครต้องแจ้งนะคะ
เดี๋ยวท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมท่านไม่รู้ไม่มีใครแจ้งท่านนี่
โอ้โหมันต้องมันต้องขันน็อตแล้วนะ
พี่เบิร์ตฟังก่อน รัฐมนตรียุติธรรมครับท่านสมศักดิ์ยืนยันว่า
เรื่องผู้ค้ายาในเรือนจำเป็นไปไม่ได้
เพราะผู้คุมในเรือนจำเขามีสิทธิ์ได้รางวัลนำจับ
มีเรื่องการยึดทรัพย์สินแล้วก็กฎหมายยึดสินทรัพย์เนี่ยสามารถย้อนหลังได้เป็นสิบปี
ฉะนั้นท่านสมศักดิ์บอกว่าไม่มีหรือต่อให้มีแต่ไม่มีใครแจ้งเลย
ถ้าเกิดเอาจริงถ้าเกิดว่ามีจริงผู้คุมจะได้รางวัลนำจับไงผู้คุมก็ต้องแจ้ง
ไม่ปล่อยให้ลอดหูลอดตาไปหรอกมั้ง
คำถามคือรางวัลนำจับเนี่ยมันเท่ากับสิ่งที่ ได้จากการค้ายาในเรือนจำหรือไม่อย่างไร

ส่วนผู้ติดยาที่เข้าขั้นมีอาการทางจิตเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับท่านเสนอให้ใช้กำไล อี เอ็ม เพื่อกำกับบริเวณ
โดยจะต้องไปทำระเบียบและขออำนาจศาลครับ
ทีนี้มาดูเรื่องการครอบครองอาวุธปืน
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยบอกนะครับว่า

กับทางราชการครับโดยไม่มีความผิดนะ และไม่อนุญาตให้ขึ้นทะเบียน
ส่วนไอ้พวกปืนที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วเนี่ย ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยย้ำว่า ค่ะ
อนุญาตให้มีปืนอยู่ที่บ้านเท่านั้น อ่า
พกไปที่อื่นต่างๆเนี่ยไม่ได้ จากนี้จะไปกำหนดมาตรการทบทวนความประพฤติ
ของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตทั้งหมดครับใครกระทำความผิดจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตทันที
เอาแล้วอย่างนี้อย่างนี้คนที่แบบจะขอใบอนุญาตใหม่แบบนี้ต้องทำไงคะ
คือมันต้องมีการรับรองก่อนพี่น้ำแข็งต้องมีการรับรองว่า
คนที่จะขอใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนใหม่เนี่ยต้องไม่เป็นผู้วิกลจริต
ต้องมีการพิจารณาผลรับรองสภาพทางจิตและภาวะพฤติกรรม
ว่าเป็นภัยกับสังคมหรือไม่ร่วมด้วยนะครับ ก็นี่ไง
ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวเลขเรื่องของปืนเถื่อนปืนมีใบอนุญาตคนไทยเราเจ็ดสิบกว่าล้านคนใช่ไหม
มีพกปืนเนี่ยคือประมาณสิบกว่าล้านกระบอก แล้วในจำนวนสิบกว่าล้านกระบอกเป็นปืนเถื่อนไปแล้วครับ
ประมาณสี่ล้านหนึ่งแสนกระบอกเออไม่ได้มีใบอนุญาตอ่ะค่ะ
ส่วนผบตรหรือว่ายังไงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านบอกว่า
ถ้าพบตำรวจกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีกับตำรวจคนนั้น
และลงโทษผู้บังคับบัญชาอีกสองระดับเพราะถือว่าคุมลูกน้องไม่ดี
คุณผู้ชมฟังแล้วนะทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรียุติธรรมท่านนายกท่านผบตร.
ท่านคิดว่าสิ่งทั้งหมดที่พูดมาเหล่านี้ พวกเขาทำกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ถ้าทำกันอยู่แล้ว แล้วจะใช้วิธีเดิมๆเพื่อคาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างไป

อดีตผู้ว่าขอนแก่นท่านสมศักดิ์จังตกุล
ครับ เคยเรียกประชุมนะครับผู้บริหารท้องถิ่น โดยไม่ได้นัดหมาย อืม
ปิดประตูปั๊บตรวจฉี่เลย ม่วงเพียบ อืม
บนโรงพักท่านสพท่านผมกระซิบดัง
ลองทำดูบ้างไหม ลองทำดูบ้างไหม เผื่อจะเจอ เออ อืม
คนดีก็ดีแต่คนไม่ดีก็จะได้คัดแยกออกมาไง
สุ่มตรวจแบบไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า สุ่มตรวจเลย
ดีไม่ดีครับดีไม่ดีบอกมาหน่อย
ถ้าจะทำมันทำได้มีวิธีคิดตั้งเยอะตั้งแยะ

ไม่มีนะในเรือนจำไม่มีขายยา
ไม่มีไม่มีใครแจ้งด้วย